มาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมคือมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักยี่สิบห้าปี
มีอาชีพเป็นพริตตี้นะคะแล้วก็เธอตั้งคันได้หกเดือน
ปรากฏว่าเธอไปร้านนวดไปนวดฝ่าเท้านวดกดจุด
จริงแล้วคนที่ตั้งคันเนี่ยคือเขาไม่ให้นวดนะ

แล้วปรากฏว่าจังหวะที่หมอนวดนวดเธออยู่ค่ะ
เกิดอาการช็อกหัวใจหยุดเต้น
คือพนักงานนวดก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจเบื้องต้นนะคะ
แล้วก็รีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลตอนนี้เธออยู่ในมือหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

อาการเธอโคม่าแล้วถามว่าลูกน้อยวัยหกเดือนที่เธอตั้งคันอยู่ล่ะ
แท้งนะคะลูกเสียชีวิตนะคะ
คือสิ่งที่มันเป็นประเด็นเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อของพริตตี้สาวรายนี้เนี่ยบอกว่า
ไปแจ้งความไว้กับตำรวจในท้องที่แต่หนึ่ง
คดีมันไม่มีความคืบหน้า
ก็เลยตัดสินใจนะคะเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนนะคะ
คุณพ่อคุณผู้ชมก็คือนายบุญมีเกรดเกษีอายุห้าสิบหกปี

เป็นคุณพ่อของนางสาววิราวัลอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเอาเอกสารหลักฐานข้อความแชทไลน์ต่างเนี่ยนะคะ
เข้าโรงเรียนกับผู้สื่อข่าวบอกว่าลูกสาวมีอาชีพพริตตี้
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ลูกสาวแล้วก็หลานสาวเดินทางไปนวดที่ร้านนวดแห่งหนึ่ง
ภายในห้างสรรพสินค้ากลางเมืองเชียงใหม่
แต่ว่าระหว่างนวดลูกสาวเกิดอาการชักแล้วก็หมดสติไปหัวใจก็หยุดเต้น
ทางพนักงานร้านก็ได้ช่วยกันแล้วค่ะ
แล้วก็เรียกรถพยาบาลให้มานำตัวเธอส่งโรงพยาบาลสวนดอก
ก็คือโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
พอไปถึงโรงพยาบาลแพทย์พยาบาลก็ช่วยกันปั๊มหัวใจอีกครั้ง
พยายามช่วยชีวิตเธอกันหลายหลายทางเนี่ยนะคะแต่ว่าสุดท้ายลูกสาวเนี่ย
ที่กำลังตั้งคันหกเดือนลูกของเธอแท้งเสียชีวิตนะคะ
ส่วนตัวเธอเองแพทย์บอกว่าตอนนี้ให้ญาติทำใจ
เพราะว่าอาการหนักมากต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
ส่วนลูกในท้องที่แท้งก็ต้องผ่าตัดเอาเด็กออกมา
นะคะหลังเกิดเหตุพ่อบอกว่าได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
สพภูพิงราชนิเวศแต่ เรื่องเนี่ยมันก็เงียบหายไปเดี๋ยวนะคะ
เหตุการณ์เกิดคือสิบเอ็ดมกราตอนนี้ห้ากุมภา

ตำรวจได้บอกให้ทางญาติไปตกลงกับทางร้านนวดเอาเอง
แต่คุณพ่อบอกว่ามันไม่สามารถตกลงกันได้
จึงอยากอ้อนวอนให้ร้านนวดออกมา
แสดงความรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่าลูกสาวของเธอตอนนี้ที่อยู่ในอาการโคม่าเนี่ยนะคะ
ยังคงต้องมีภาระเลี้ยงดูลูกชายวัยห้าขวบเพียงลำพัง
เพราะว่าสามีของลูกสาวถูกคุมขังในเรือนจำ
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณบุญมีพ่อของผู้หญิงที่ไปประสบเหตุกันหน่อย
นะคะ มันเกิดอาการชักแล้วก็ไม่รู้ตามที่คำบอกเล่าเข้ามานะ แล้วก็หัวใจหยุดเต้นที่หน้า
แล้วเขาปั๊มขึ้นมา มีพยาบาลคนหนึ่งปั๊มขึ้นมาแล้วก็โทรเรียกรถโรงพยาบาลมาหรืออะไรนี่แหละ ไอ้คร่าวๆนะแล้วก็ไปไปทางพยาบาลเขาบอก
รายงานมาว่าที่ที่สวนดอกนะเขาบอกน้องหัวใจหยุดเต้นบนรถอีกครั้งแล้วปั๊มขึ้นแล้วไปหยุดเต้นที่สวนดอกอีกครั้งนะครับ
หมอเขาบอกว่ามันเกิดจากริ่มเลือดอุดตันทางปอดและสมอง
แต่เรื่องที่เขาบอกว่าน้องเขามีโรคประจำตัวไหม
ก็ไม่มีแต่เขาไม่ยอมคุย
งั้นเขาก็วางสายไว้เฉยเลย
เขาบอกเขาว่าเหมือนเขาอ้างว่าเด็กคนนี้เป็นที่อื่น
แต่ว่าผ้าทำผมผ้าทำนวดขาก็ ติดมากับโรงพยาบาล
จริงแล้วเคสที่ไม่ใช่คนท้องแล้วไปนวด
แล้วก็ริ่มเลือดอุดตันปอดอุดตันหัวใจ
จากการนวดมันมีให้เห็นมาก่อนหน้านี้แล้ว
เพราะว่านวดเท้านี่มันเป็นการนวดกดจุดนะ
มันมีความหมายในแต่ละจุดที่นวดไปเนี่ยนะ
คุณผู้ชมค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือคุณพ่อบอกว่าก็อยากให้ทางร้าน
แล้วก็ตำรวจเองติดตามคดีนี้นะคะ
ด้านพันธุ์ตำรวจโทอเนกประสงค์ชัยวงศ์
รองภูมิกับหัวหน้าพนักงานสอบสวนสพภูพิงราชนิเวศ
บอกว่าตอนนี้ได้เรียกพนักงานสอบสวน
มาสอบปากคำเพิ่มเติม มาสอบถามนะคะ
วันเกิดเหตุได้ลงพื้นที่ไปสอบสวน
จึงเดินทางกลับมาก่อนแล้วก็มาสอบปากคำพนักงานที่ร้านนวด
ทราบแบบนี้นะคะบอกว่าผู้ป่วยได้เดินทางมานวดฝ่าเท้าหนึ่งชั่วโมง
และพนักงานร้านนวดกำลังจะไปนวดลำตัวต่อ
ปรากฏว่าจังหวะนี้แหละค่ะเธอได้หมดสติไป
ทางร้านนวดก็เลยเรียกรถพยาบาล
เพื่อที่จะนำตัวเธอส่งต่อไปที่โรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุคาดว่า คนเจ็บก็คือลูกสาวของคุณพ่อเมื่อสักครู่เนี่ย
ตั้งคันได้สักประมาณ ห้าถึงหก เดือน
แล้วอาจจะไม่ได้แจ้งให้กับทางร้านได้รับทราบหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้ทางพนักงานสอบสวนบอกว่าได้สอบปากคำพนักงานร้านนวด
แล้วก็เจ้าของร้านแล้วนะคะส่วนขั้นตอนต่อไป
ก็จะเรียกทางญาติแล้วก็เจ้าของร้านมาพบกับพนักงานสอบสวน
เดี๋ยวต้องมีการเจรจาอีกครั้งหนึ่งนะคะ